คุณผู้ชมคะเรื่องของการเคารพกฎจราจร
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะบริเวณแยกไฟแดง

อย่างกรณีที่เกิดขึ้นค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดู
กรณีที่รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
แล้วก็ไปพุ่งชนกับรถแท็กซี่กลางสี่แยก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
โอ้มายก็อด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจากภาพจะเห็นวินาที

แล้วก็ทางขวามือค่ะที่เข้ามา
ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์วิ่งสวนมา
เลยเกิดการเฉียวจนล้มลงแบบที่เห็นนะคะ
ทำให้ผู้หญิงที่ซ้อนมากระเด็นตกลงไปนอนอยู่บนพื้น

ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะ
บริเวณที่บริเวณแยกนานาย่านสุขุมวิทนะคะ

สุภกรสังกลับรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

แล้วก็เตือนให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน

เพราะว่าแยกตรงนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น

แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราทุกฝ่ายเคารพกฎจราจร
เรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดน้อยลงได้นะคะ